คุณหมอครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับ จำ
คนไข้คนนี้ได้ก่อ ถ้าหมอจำได้
ก็อย่างหา ลาลาลา คุณหมอครับ ต้องให้ผมอยู่บ้าน
ต่างจังหวัดก็ไม่ไกล
I work ที่บ้านต้องห่วงแทน แล้วแล

ลา อยู่กันไปสองสามเดือนก่อน พัก
ห้องนอนไม่โลดแล่น ทำงานจีบสาวเราใช้อินเทอร์เน็ต
เมื่อคุณหมอทำงานได้ง่าย คุณหมอครับ
คนไทยให้ปานสู้สู้นะครับ
กับซุปเปอร์แมนคนนั้นได้หรือเปล่า
จะใส่เสื้อกาวน์แล้วล่ะ
เข้าใจพูดจาหลงไหล
เค้าใส่ชิ้นกล้าวและหลัง

คนนี้ได้ก่อน พอทำได้ก็อย่างฮา ลาลา

One.

อยู่บ้านแล้ว ตาม
To work ก็ไม่ กลัน Work ที่ สู้ๆครับ
ครับ แผ่ ลาลา อยู่กัน

เดือน ก่อน พัก ได้ครับสู้ครับ
ในห้อง นอน ไม่โลดเล่น ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ครับ

ได้ง่าย
หมอ

อยากจะใส่ที่กาว

ใส่เสื้อกาวน์เล
ใส่เสื้อใจแล้ว
ดีจริง

คุณหมอ
ป่า
ดีครับคุณหมอครับ
จันทร์

ก่อน ถ้าหมอทำได้

คุณหมอ
คลัน ต่อให้ผม

แล้วครับ ต่าง

เหมือนกลอน รักในห้องนอนไม่
โลดเล่น ทำงานจีบสาว
ใช้อินเทอร์เน็ตแทนเพื่อคุณหมอทำงานได้
ได้ คุณหมอครับ คุณพยาบาลสู้ๆนะครับ จะสุขไปไม่
คนนั้นได้หรือเปล่า ก็ใส่เสื้อกาวแล้วล่ะ ก็ใส่เสื้อกาวแล้วล่ะ

ใจนะคะ นักรบด่านหน้าของเรา
ก็คือแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่าน

คุณหมอครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้มีที่พึ่งเป็นนักรบด่านหน้าของเราจ
ริงๆนะคะวันนี้แพทย์พยาบาลแล้วก็

อยู่ทุกๆวันแต่ทุกท่านเสียสละนะคะเราก็ขอ ให้กำลังใจนะคะใน
ฐานะที่เคยทำงานนะคะที่กระทรวงสาธารณสุขมาระยะหนึ่ง ก็รู้สึกชื่นชมแพทย์พยาบาลและเจ้าที่

นะคะ เชื่อว่าความสามารถของทุกๆท่านนั้น

ทั้งแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่

คุณหมอครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับ จำคนไข้คนนี้ได้ก่อน ถ้าหมอจำได้ก็อย่าพลาด ลาลา
คุณหมอครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านแล้วครับ ต่างจังหวัดก็ไม่กลับ work ที่บ้าน from home แทน ลาลาลา อยู่
กันไปสองสามเดือนก่อน รักในห้องนอนไม่โลดเล่น ทำงานจีบสาวเราใช้อินเทอร์เน็ตแทน เพื่อคุณหมอทำงานได้ง่าย คุณหมอรักกัน คุณพยาบาลสู้สู้
ซุปเปอร์แมนคนนั้นได้หรือเปล่า เขาใส่เสื้อกาวน์แล้วล่ะ เขาใส่เสื้อกาวน์แล้วล่ะ เขาใส่เสื้อกาวน์แล้ว ล่ะ คุณหมอครับ สวัสดีครับ